ว่าอายุเนี่ยหลายพันปีแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์
กลุ่มนักอนุรักษ์ท้องถิ่นเขาไปเจอครับนะฮะ
เขาวังชิงครับนะฮะของตำบลโคกม่วงอำเภอครองหอยโข่งที่สงขรานะฮะ
เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอสะดาวกับอำเภอครองหอยโข่งครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์เรด้าทางทหารคนไปพบเนี่ยคือ
นายสุภาพมงคลบุญศักดิ์หรือว่าบังเกอร์ครับบังเบอร์ขออภัย
ชื่อบังเบอร์นะฮะเป็นชาวบ้านนักอนุรักษ์นะฮะโดยฟอสซิลที่พบนั้นลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เขาบอกว่าน่าจะเป็นงูที่มันตัวใหญ่มากมากอายุไม่ต่ำกว่าห้าพันปี
คุณดูสิฮะนี่นี่นี่เป็นแบบนี้เลยโอ้ตัวขนาดนี้นะครับ
คุณสุภาพมงคลเนี่ยพานักข่าวไปดูเริ่มต้นจากที่บ้านพรุล้อมช้างก่อน
ตำบลโคกม่วงนะก็เดินผ่านสวนยางพาราชาวบ้านไปเดินขึ้นยอดเขาไป
ค่อนข้างลำบากหน่อยต้องปีนป่ายก้อนหินกันหลายช่วงแล้วก็มีความลื่นเพราะว่ามีฝนตกลงไปด้วย
เดินกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงครับไปเจอจุดที่พบซากฟอสซิลจุดแรก
ต้องปีนขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยเมตรก็ไปเจอซากฟอสซิลสัตว์เลื้อยคานขนาดใหญ่
นี่ก็แข็งแห้งเกาะกับดินอยู่แบบนี้มีเกร็ดด้วยนะครับ
คุณสุภาพมงคลบอกว่าอยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบ
เราอยากได้คำตอบว่าซากฟอสซิลสัตว์ที่เจอเนี่ยมันคือยุคไหน
พัฒนาอะไรได้บ้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหม
อนาคตอาจจะมีคนไปเที่ยวที่นี่เยอะขึ้นเพราะอยากจะไปดูซากฟอสซิล
มันอาจจะเป็นแบบยุคไดโนเสาร์เป็นอะไรอะงูใหญ่อนาคอนด้าหรืออะไรก็แล้ว
แต่ก็อยากให้ตรวจสอบนี่ฮะ เออ น่าสนใจมากนะครับ
ก็ในอนาคตอาจจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้